ส่วนวันนี้ไทยลีกดูการ สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพัน
ยี่สิบสาม นะครับจะลงแข่งขันนัดแรกแบงคอกยูไนเต็ด
ครับทีมอันดับสามจากฤดูกาลที่แล้วเปิดบ้านต้อนรับการ
มาเยือนของขอนแก่นยูเนเต็ดนะครับทีมอันดับสิบเจ้า
บ้านแบงคอกก็ยังต้องลุ้นความฟิตตัวหลักอย่างทาง
เนลทอมเบียนะครับแล้วก็ทิสตองโดที่ไม่สมบูรณ์สามประสาน
แดนหน้าก็ยังเป็นทางวันเดอร์ลุยส์นะครับชนะนันป้อบุภาเฮเบอร์ตี้
เฟอร์นันเดสดาวซันโวอันดับสามที่ยิงไปสิบห้าประตู
เมื่อฤดูการที่แล้วนะครับส่วนขอนแก่นแกนหลักปีที่แล้ว
ก็ยังอยู่กันครบเลยนะครับทั้งอาลิฟเวียล่าโจชัว
กรอมแมนจักริดพารพลโรโบโรคาบาวแล้วก็อิฟซัน
เมโลนะครับรองดาวซันโวสิบเจ็ดประตูพร้อมลงช่วยทีม
นะครับผลงานการพบกันในไทยลีกฤดูการที่แล้วนะครับ
เลกแรกขอนแก่นแพ้แบงคอกไปก่อนศูนย์ต่อหนึ่งส่วน
เลขสองแบงคอกเสมอกับขอนแก่นสองประตูต่อสองนะครับ
คู่นี้ลงแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ ไปดูที่ความ
ขึ้นไหวของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
หลังจากที่สร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้
โปรแกรมต่อไปนั่นก็คือลงแข่งขันในศึก เอ วี ซี คัพ สองพัน
วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
ไปดูกันหน่อยครับทีมชาติไทยก็อยู่ในกลุ่มบีร่วมกับญี่ปุ่น
คาซักสถานนะครับไต้หวันแล้วก็ออสเตรเลียด้วยกัน
โปรแกรมการแข่งขันนะครับก็จะพบกับญี่ปุ่นก่อนเลย
เวลา สิบหกนาฬิกานะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
แล้วก็พบกับออสเตรเลียนัดที่สองวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ
สิงหาคมพบกับไต้หวันนะครับแล้วก็ยี่สิบห้าสิงหาคมพบกับทางคาซัคสถานครับ